ระทึก ร้านก๊าซร้านถังก๊าซนะครับ
คิดว่าในร้านแบบนี้จะมีถังก๊าซเก็บไว้สักกี่ถัง
โอ้โหน่าจะเป็นสิบเป็นร้อยเออ
เกือบร้อยครับร้านระเบิดครับ

ได้ยินไหมอะ ตั้ม ตั้มอยู่ในร้านนั่นน่ะ โอ้ย

ข้างในมีอีกเป็นหลายสิบลูกดอม นะครับ

ตอนเจ้าของร้านพยายามเอาถังก๊าซนะออกมาจากร้านให้เร็วที่สุด
ท่ามกลางไฟก็ไหม้ไหม้ไหม้ไหม้ไล่มาจากนั้นไม่ถึงห้า

คุณผู้ชมครับแล้วมีเสียงระเบิดดังเป็นระยะนั่นไงดูดิ
โอ้โห ครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงปิดถนนก่อนเลย น่ากลัวมากค่ะ
และระดมรถดับเพลิงกว่าสิบคันนะครับมาฉีดน้ำดับไฟ
ไฟมันก็ยังลามอยู่ไปยังร้านใกล้เคียงแล้วหอพักสูงห้าชั้นด้วย
นะครับคุณผู้ชมครับพบว่าที่เขาเคลื่อนย้ายออกมานั้นจำนวนนึง
ยังอยู่ในร้านอีกห้าสิบกว่าถัง

นักดับเพลิงต้องช่วยกันลำเลียงลำเลียงออกมาด้านนอกแล้ว
ทำไงทำไงต่อพอออกมาปั๊บฉีดน้ำหล่อเลี้ยง
เย็นไว้นะลูกเย็นไว้นะถังนะเย็นไว้นะ
เนื่องจากมันมีก๊าซรั่วไหลครับไปทั่วบริเวณเลย
ใช้เวลากว่าสองชั่วโมงกว่าจะสามารถควบคุมไฟเอาไว้ได้
โอ้โหสองชั่วโมง เออเหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบเที่ยงเมื่อวาน
ริมถนนรัตนราชอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
ไปสำรวจความเสียหายสิร้านข้างถูกไฟไหม้ไปด้วย
รวมแล้วหกร้านด้วยกันแล้วก็หอพักที่อยู่ใกล้เคียง
คุณผู้ชมหอนี้ก็โดนไปรถยนต์คันหนึ่งมอเตอร์ไซค์สี่คัน
แล้วมีคนได้รับบาดเจ็บสามคนสำลักควันสองคน
ส่วนอีกคนเป็นเจ้าของร้านถังก๊าซนั่นแหละ
ถูกไฟไหม้ตามร่างกายเล็กน้อยคือพี่กวินเกาะโพอายุสามสิบหกปีนี่ครับ
นี่ครับโอ้โหมันเบิร์นนะปวดแสบปวดร้อนนะอุ้ยดูคอดิ
นายุทธพรคำแก้วนะครับรายเดอร์ที่เห็นเหตุการณ์
บอกว่าผมได้ยินเสียงแล้วพี่นะแล้วตามมาด้วยเปลวไฟ
ผมได้ยินเสียงคนตะโกนนี่นี่พี่เขาเล่าออกรถออกชาติมาก
โอ้มีคนขอถังถังดับเพลิงพี่ผมก็วิ่งข้ามฝั่งไป
ใครมีถังดับเพลิงบ้างใครมีถังดับเพลิงบ้าง
พอได้ถังกลับมาคุณผู้ชมไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวว่าไฟมันโอ้โหรุนแรง

ต้องหนีเอาตัวรอดพี่ทำถูกแล้ว

พ่อค้าคือช่วงนี้มันเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของทุเรียน
พ่อค้าทุเรียนร้านนี้นะครับ
อยู่ติดกับเนี่ยร้าน ขายขายก๊าซเนี่ย

พอได้ยินเสียงฟูฟูฟูโอ้โห

ตอนนั้นลูกค้ากำลังสแกนจ่ายอยู่เลย
สแกนจ่ายค่าทุเรียนได้ได้ไปไหมลูกค้าได้ไป
ไม่ทันน้องเอ้ยไฟมันมาเร็วมาก
พี่ไอ้โค้งสุดท้ายพี่ขายทุเรียน
ช่วงนี้กำลังแพงพี่ลงทุนเท่าไหร่

โอ้ย สองแสน สอง
แสนไม่ได้ขายแล้วครับคุณผู้ชมฮะ

หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่มาปิดกั้นพื้นที่นะครับ
แล้วก็ประสานผู้เกี่ยวข้องมาตรวจสอบสาเหตุต่อไป
ค่ะ โอ้โหโกลาหลกันนะครับ
เริ่มที่ความกลหนไฟไหม้แบบนี้